คุณผู้ชมคะตำรวจสพนขามได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีคนถูกมีดฟันจนได้รับบาดเจ็บ
คนนะคะอยู่ที่ริมถนนปิ่นทองที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นี่ค่ะแต่ละคนนะคะก็โอ้โหเหมือนกับเขาวิ่งหนีกันอะ
คนละทิศคนละทางแล้วก็ถูกฟัน
คนแรกนะคะที่บาดเจ็บคือในต้นสมงาม
ถูกมีดฟันเข้าที่หัวนะคะแผลใหญ่มาก
สภาพก็นอนจมกองเลือดอยู่เลยอะค่ะ
ใกล้กันนายสกลเปสันเทียถูกฟันเขาที่หัวเหมือนกัน
แล้วก็ที่แขนสองข้างด้วยตามตัวก็มีร่องรอยบาดแผลด้วยนะคะ
และนางสาวปียธิดาช่างสลักก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้
กู้ภัยก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
นางสาวปิยธิดาหนึ่งในคนเจ็บพอจะให้ข้อมูลได้ค่ะ
เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนผู้ชายอีกสองคนเนี่ยนะ
กินข้าวที่ร้านอาหารใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
กินเสร็จขึ้นรถกระบะ
รถของเธอเนี่ยเหมือนกับไปจอดขวางรถจักรยานยนต์

ก็ขับรถกันออกมาตามปกตินะ

กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
บอกว่าเอ๊ะมันรถที่ขวางที่ร้านอาหารเมื่อกี้นี่นะ

ก็เอามีดมาไล่ฟันต่างคนต่างก็วิ่งหนีตาย

ก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีกันไป

บึบมาเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตอนฟันโดนหนูอะมีดอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอด
หนูหนูกันอย่างนี้กันอย่างนี้ไว้เขาก็บึ๊บมา
ทีนี้หนูเห็นเขาล้มผลักเขาล้มก่อน
ค่ะเขาล้มปุ๊บเขาก็เลยหนูก็เลยวิ่งหนีไป
มันไปไม่ได้
ทีนี้มันพอมันไปได้ปุ๊บใช่ไหม

พอผมรูปหลังให้เพื่อนผมปุ๊บมันวิ่งมาเลย

มันก็บอกผมไม่รู้นะว่าพี่เป็นใคร

โอ้โห สะบักสะบอมนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดเกิดเหตุเป็นทางเข้าลานจอดรถนะฮะ

นี่เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บคือนายสากล
ที่เจ็บเหมือนกับในต้นอะ
นี่ยังปวดหัวอยู่เลยนะครับ

ไม่เคยมีปัญหากับคู่กรณีนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุก็ไปสังสรรค์กันที่ร้านอาหารที่เป็นร้านประจำ

คู่กรณีเนี่ยอยู่โต๊ะไม่ไกลกันนั่นแหละนะครับ
กำลังนั่งดื่มกับต้นอยู่นะสากลบอกนะ
ต้นก็ถามเขาว่าเอ๊ะฝั่งนู้นอะโต๊ะนู้นอะ

นี่คือที่เขาไปนั่งสังสรรค์กันเมื่อคืน นะ ค่ะ
ทางนายสากลบอกว่าก็บอกไปว่า
บอกกับต้นบอกเขาคงหมายถึงเขาให้

แล้วก็ดื่มจนร้านปิดร้านปิดก็แยกย้าย
ระหว่างนั้นก็ขับรถกลับไปนะฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยมีเพื่อนอีกคนขี่จักรยานยนต์มาตามนะครับ
ให้ไปรอตรงจุดเกิดเหตุนะครับ

มีอีกฝั่งหนึ่งขับรถเก๋งมาขี่จักรยานยนต์ตามมาด้วย
แล้วคนขับรถเก่งก็ลงมาใช้มีดเนี่ย

แต่ถ้ามีเขม่นกันก็มีแค่กลุ่มนั้นกลุ่มเดียว
แต่ว่าในตัวผมผมไม่ได้มีคำเห็นกับเขาเลย
แต่ที่เพื่อนบอกผมว่ากลุ่มนั้น
คือบอกว่าเนี่ยกลุ่มนี้หาเรื่องไอ้เจมส์เขาพูดมาแค่นี้
ก็อยากให้จับจับเขาให้ได้แล้วก็อยากถามว่า
มันมันมีปัญหาอะไรกันกับใครยังไง
ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรือเห็นหน้าอะไรกันมาก่อน ไม่

น้องคนนั้นแหละที่บอกว่าเขาเคยมาหาเรื่องอะ

นี้ผมก็ไม่ได้ถามเขานะว่าเขาเคยมีอะไรกัน
ยังไงเป็นยังไงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
สพนขามบอกว่าได้กล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
เป็นหลักฐานนะฮะว่าตอนก่อเหตุกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุเบื้องต้นคือมีหกคน
ในนั้นเป็นคนที่ถือมีดยาวเข้าไปฟันคนเจ็บทั้งสองนะครับ
รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
สาเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าทั้งสองกลุ่มเขม่นกันตั้งแต่ร้านอาหารที่เจอกันนั่นแหละ นะ ค่ะ
ส่วนเรื่องการจอดรถขวางอะไรพวกนี้เนี่ยประเด็นนี้เดี๋ยวต้องขยายผลอีกครั้งหนึ่งว่าเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าเขาคำเมนต์กันตั้งแต่ในร้านอาหารแล้วนะครับ